ในช่วงเวลาแบบนี้เราต้องสามัคคีกันนะฮะในการฟันฝ่ากับภัยน้ำท่วมแต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งทะเลาะกัน คือวางหมัดวางมวยกันมีมวยให้ดูกันสดๆที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่ได้ชกบนสังเวียนนะฮะ กลางถนนแบบนี้เลยครับค่ะ ชกกลางถนนเหรอคะ
พิกัดตรงนี้คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในกรุงเทพมหานคร หลายท่านน่าจะนึกออกนะฮะตรงจุดนั้นนะ
เมื่อก่อนนี้ก็จะมาขึ้นรถลงรถกันแถวนั้นเยอะ

แล้วมีข้อความโพสต์ครับเห็นไหมฮะ
เมื่อวานนี้มีคนส่งมาให้ดูครับ
มวยสดกลางอนุสาวรีย์ชัย

เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถมินิบัสสาย เจ็ดสิบ
มีคนส่งมาให้ดูเขาบอกแบบนี้นะฮะ

ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของรถเมล์สาย เจ็ดสิบสี่ คันที่เกิดเหตุ
คนที่เช่ารถไปขับจอดรับผู้โดยสารอยู่บริเวณประตูน้ำ
แล้วรถเมล์สายสิบสี่คู่กรณีขับมาปาดหน้าทั้งคู่เลยทะเลาะกัน

ขับมาปาดหน้าตรงนั้นนะฮะ ตอนที่เขาจอดรับผู้โดยสารนะ อา
แล้วพอออกมาปั๊บรถเมย์สายหนึ่งสี่ปาดหน้าสายเจ็ดสี่
พอมีปากเสียงกันเสร็จแล้วเนี่ยไม่พอใจรถเมล์สายหนึ่ง
ก็เลยลงมาชกเข้าไปที่หน้าของคนขับรถเมล์สาย เจ็ดสิบสี่
คราวนี้พอโดนชกเสร็จปั๊บคนขับรถเมล์สายเจ็ดสิบ
ขับหนีมาจนถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ ปรากฏว่าอีกคันหนึ่งเนี่ย
สายหนึ่งสี่ก็ยังคงขับตามมาแล้วปรากฏว่าโทรเรียกพวกมาอีก สี่ถึงห้า คนครับ
ฝั่งของรถเมล์สาย เจ็ดสิบสี่ ก็เลยให้ผู้โดยสารลงกันก่อน
ให้ลงจนหมดทั้งคันก่อนที่กระเป๋ารถเมล์จะมายืนขวางทางขึ้นรถเอาไว้
ปรากฏว่าฝั่งนู้นครับบุกขึ้นไปบนรถเมล์แล้วมีการชกต่อยกันตามคลิป
คุณผู้ชมตามทันใช่ไหมฮะ ไม่งงนะตัวเลขมันจะคล้ายกันหน่อย
สาย เจ็ดสิบสี่ กับสาย สิบสี่ ลองฟังเจ้าของรถเมล์คันที่เกิดเรื่องครับ
คือเขาไม่ขยับแต่อาจจะกระเป๋าคงจะไปพูดอะไรกันคือคือเขาขึ้นมาชกก่อน คนขับเขาก็เล่าเนอะเขาก็บอกว่าเนี่ยฟันเฟินผมโยกหมดเลยกระเป๋าก็โดนไอ้คนขับน่ะตบพี่ก็บอกหน้าเธอทำไมเขียว ไอ้เอกมันตบหนู
ตบกระเป๋าคือกระเป๋ากันไม่ให้เขาขึ้นไปบนรถเพราะว่าเข้ามาสองคนของเขาห้าหกคน

ตอนนี้ความคืบหน้าคือขอสมกเรียกทั้งสองฝ่ายครับ
ก็คือทั้งสาย เจ็ดสิบสี่ แล้วก็สาย สาย สิบสี่ เนี่ยมาพูดคุยแล้วก็ปรับเงินก่อนฝั่งละ ห้าร้อย ค่ะ
ปรับก่อนนะครับ นี่คือในส่วนของขสมกดำเนินการส่วนทางคดี
เพราะมันเป็นคดีด้วยไงทำร้ายร่างกายกันด้วย
อันนี้ตำรวจสนพญาไทบอกว่านัดสองฝ่าย
เดี๋ยวพูดคุยกันวันจันทร์ที่ถึงนี้ สิบ ตุลาคม

รายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ นั่นคือ ค่ะ